สักครู่นี้เราพูดถึงทีมดำน้ำของคุณเอ๋นรินทรนะฮ
ใช่ค่ะก็อยู่ติดตามช่วยเหลือปฏิบัติภารกิจการค้นหา สิบสาม ชีวิตกับเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
แล้วก็เจ้าหน้าที่หลายประเทศมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดมีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ในการแบกถังออกซิเจนแบบพิเศษ
เนี่ยค่ะโพสต์เฟซบุ๊คไว้เมื่อวานประมาณสักเที่ยงครึ่งเนี่ยนะคะ
มีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์อยากจะไปขอแสดงความช่วยเหลือ
แล้วก็บางคนบอกว่าได้มาแล้วบางส่วนนะคะ
ล่าสุดดิฉันก็โทรเช็คแล้วแหละ
บอกว่ายังต้องการอยู่ไหมใช่คือขณะนี้
ทีมงานของเขากำลังประชุมกันอยู่ นะคะก็คงจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ

เราได้ติดต่อโทรศัพท์สัมภาษณ์กับคุณเอกนรินทรแล้ว

ตอนนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดที่จะเอามาให้ทางทีมซิลนะคะ
โดยที่มือทั้งสองข้างเป็นอิสระ มันจะแขวนไปเลย
และสองมือของนักดำน้ำก็จะเป็นอิสระ
พอไปถึงที่ที่แคบเนี่ยเขาก็จะปลดทีละแท้งค่ะ
วางปลดปลดปลดดันดันดันดันแล้วเขาก็เอาตัวเขารอดไปแล้วเขาก็ไปเกี่ยวใหม่
ด้วยความที่วันนี้มันมีโอกาสดีกว่าทุกวัน
คือสมมุติว่าถ้าทุกคนแบบว่าเอ่อมีเศรษฐีคนไหนดูอยู่สักคน
แล้วแบบว่าซื้อให้เดี๋ยวนี้สิบตัว โอเค สั่งบิลมา อืม
เนี่ยเราก็จะแบบว่าพุ่งออกไปรับมาหรือแบบเอ่อพี่ก็จะแบบ
ลองดูทุกวิธีทางให้มาเร็วที่สุด
คุณเอ๋บอกนะคะว่าทุกวันนี้ค่ะการทำงานเจอกับความกดดัน
อุปสรรคมากมายโดยเฉพาะเรื่องของฟ้าฝน
เรื่องสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติภารกิจนะคะ

กดดันที่สุดคือเรื่องฝนค่ะ
แต่วันนี้เป็นวันแรกที่ฟ้าเปิดที่สุดค่ะ
เมื่อกี้พี่เอ๋เพิ่งโพสต์ไปว่าฝนตกอีกแล้ว

ฉะนั้นก็ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกอีก
เพราะนั่นคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเราอะค่ะ
พี่เชื่อว่าตอนนี้คนไทยทั้งประเทศอะนะ
ส่งกำลังใจช่วยน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ

ว่าอย่าหมดหวังนะคะ ทุกวินาทีมีหวังคือพวกเราทีมงานทุก
มันพูดเสมอว่าต่อให้มีความหวังแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เราก็จะทำจนสุดชีวิต
ก็ติดตามการช่วยเหลือครั้งนี้อย่างเต็มที่
โพสต์เฟซบุ๊คเป็นระยะนะคะเรื่องของสภาพอากาศต่าง
รวมถึงเรื่องการประชุมทีมอย่างต่อเนื่องด้วย
แล้วทิ้งท้ายนะคะว่าใครที่อยากจะสนับสนุน
ก็ติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏในเฟซบุ๊ก
นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด นะคะ แล้วก็ย้ำด้วยขอรับบริจาคเป็นอุปกรณ์ ครับ
เป็นสิ่งของไม่รับเป็นเงินนะคะแต่ว่าความคืบหน้าว่าได้เท่าไหร่ตอนนี้
แล้วก็โทรศัพท์ไปได้สายตรงแต่ว่าตอนนี้เขาประชุมอยู่นะคะ
คุณสุภานีเพิ่งวางสายไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ